สิ่งที่อยากจะให้ระวังต่อไปนี้ก็คือ

เพราะเด็กเนี่ยเขาก็เล่นซุกสนตามภาษาแหละ
ก็อยากจะเตือนในฐานะที่เป็นแม่เนี่ยนะคะว่า
ถ้าหากท่านมีลูกเล็กเนี่ยนะคะคอยดูหน่อยละกัน
ลูกเล็กที่ว่าไม่ใช่แค่เบบีเท่านั้นนะ

รู้กำลังหาหกเจ็ดขวบเนี่ยแม้ตัวดีเลยล่ะเวลาไปออกไปเล่นนอกบ้าน
ไปเจอประตงประตูบางทีอยากจะปีนป่าอยากจะเดินเล่นระวังให้ดี
ประตูนี่แหละคุณผู้ชมทำอันตรายได้ค่ะ
ประตูใหญ่ด้วยนะ ใช่แล้วมันเป็นประตูอัตโนมัติ
ประตูไฟฟ้าค่ะคุณอ่าเด็กเด็กเนี่ยเดินกันมาเป็นกลุ่มนะ
คุณผู้ชมเราก็นึกว่าน้องจะเดินผ่านไปเฉย
เจอประตูเห็นประตูกำลังเลื่อนเท่านั้นแหละ
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นไปยืนขวางไปยืนบัง
เอามือไปกั้นมันไว้แบบนี้ แล้วคุณคิดดูแล้วถ้าหากว่าน้องเขาแขนแบบไม่มีแรงขึ้นมาเมื่อไหร่หรือประตูมันมีแรงผลักมากเนี่ย อืม อืม
ทับไปบีบน้องขึ้นมาทำยังไงอะคุณจริงเนี่ยค่ะโอ้โห
แต่ต้องบอกว่าที่ประตูหยุดเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาเห็น อ๋อนี่ไง
เขาก็เลยกดรีโมทหยุดประตูเอาไว้ได้ทัน
คุณคิดดูประตูรีโมทมันไม่รู้นะว่าคนมากั้นมาขวางมันมันจะปิดมันก็ปิดนะ มันไม่ได้มีเซ็นเซอร์นะ
ถูกมันแล้วแต่ระบบเหมือนกันนะระบบนี้คือฉันจะปิดอย่างเดียวอะนะคะ
โชคดีแหละที่เจ้าของบ้านเขาปิดทันแล้วไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าไม่เห็นนะเจ้าของบ้านไม่มาเห็นเหตุการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้น ดูดิใช่ไหมคะอ่าอย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไอ้หนูเอ้ย

เซอร์นะแต่เซ็นเซอร์จะอยู่ในรั้ว คือถ้ามีคนผ่านมาเนี่ยมันถึงจะหยุด แต่กรณีที่เด็กยืนอยู่เนี่ยมันไม่โดนจุดที่มีเซ็นเซอร์ไงคือมันอยู่ตรงประตูที่จะปิดมาแล้วอะส่วนใหญ่เซ็นเซอร์ก็จะอยู่บริเวณโดย ครับ
เพื่อให้รู้ว่ามีใครกำลังเดินไปเดินมา ด้านหน้ากับด้านนอกอะค่ะแต่อันนี้อยู่ในระนาบเดียวกัน ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูมันก็ทำหน้าที่ของมันแล้วค่ะฉะนั้นแล้วนะคะก็อยากจะขอเตือนแล้วกัน
เด็กน้องหนูถ้าดูอยู่นะคะ
ก็ดูเอาไว้แล้วอย่าไปเล่นสนแบบนี้
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ก็ฝากเตือนลูกหลานด้วยเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ